จากการบินในประเทศไทยบินไปดูที่สหรัฐกันหน่อยครับ

ใช่ค่ะต้องบินไปดูจริงเพราะว่าเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่นะคะ
ซึ่งฮิลารีคลินตันกวาดชัยชนะไปได้อย่างน้อยๆ เจ็ด รัฐแล้วค่ะ
ส่วนโดนัลด์ทรัมป์ก็สามารถคว้าชัยชนะในรัฐสำคัญสำคัญไปได้หลายรัฐเลยนะคะ
นายโดนัลด์ทรัมป์ผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา
ตัวแทนพรรครีพับลิกันได้ขึ้นเวทีปราศรัยที่รัฐฟลอริดา
เพื่อขอบคุณทุกคะแนนสนับสนุนที่ทำให้เขาสามารถกวาดชัยชนะในการเลือกตั้งหยั่งเสียงไปแล้ว เจ็ด รัฐ
มีรายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้รับชัยชนะทิ้งห่างคู่ท้าชิงหลายรัฐด้วยกัน
ทั้งจอร์เจีย เวอร์จิเนีย แมสซาชูเซตส์ อาร์คันซอ เทนเนสซี อลาบามา และเวอร์มอนต์
ขณะที่คู่แข่งคนสำคัญจากพรรคเดียวกันอย่างนายเท็ดครูซ
ชนะไป สาม รัฐนะคะ ก็คือที่เท็กซัส อลาสกา และโอกลาโฮมาค่ะ
โดยมหาเศรษฐีจากนิวยอร์กรายนี้บอกด้วยนะคะว่าผลการเลือกตั้งในวันนี้
แสดงให้เห็นว่าเขาคือศูนย์รวมใจของพรรครีพับลิกัน
แล้วก็ตั้งเป้าที่จะเป็นตัวแทนพรรคไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดีกับนางฮิลลารีคลินตัน
ขณะที่นายเท็จครูสออกมาเรียกร้องผู้สมัครคนอื่นถอนตัว
เพื่อเห็นแก่พักโดยเขาจะขอแข่งกับโดนัลด์ทรัมป์แบบตัวต่อตัวค่ะ
ไปดูฝากฝั่งจากพักเดโมแครตกันบ้างนะคะ
หญิงแกร่งอย่างนางฮิลารีคลินตันอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
ก็สามารถคว้าชัยชนะไปแล้วเจ็ดรัฐด้วยกันค่ะ
ได้แก่อลาบามาจอร์เจียเทนัสซี่เวอร์จิเนีย

ขณะที่นายเบอร์นี่แซนเดอร์สผู้ว่าการรัฐเวอร์มอลต์นะคะ
ได้รับชัยชนะในรัฐเวอร์มอลต์โคโลราโด มินิโซตา แล้วก็อากลาโฮมาค่ะ
เป็นวันลงคะแนนเลือกตั้งขั้นต้นที่มีความสำคัญมากที่สุดวันหนึ่ง
จากประชาชนจำนวนมากจะเดินเข้าคูหาเพื่อลงคะแนนอย่างเสียงครั้งใหญ่
ทั้งแบบคอคัสแล้วก็แบบไพรมารีพร้อมกันใน สิบเอ็ด รัฐ

จะเริ่มเผยให้เห็นแล้วว่าตัวแทนแต่ละพักนั้น
ใครจะเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะไปชิงตำแหน่งเก้าอี้ประธานาธิบดีในปลายปีนี้
นั่นก็คือเดือนพฤศจิกายนนั่นเอง
คนอเมริกันอาจจะต้องคิดไตร่ตรองให้รอบคอบนะครับ

ว่าจะเป็นมหาเศรษฐีฝีปากจัดจ้าน

เพราะไม่ได้แค่เป็นผู้นำของสหรัฐเท่านั้น
แต่ยังเป็นผู้นำที่มีบทบาทในเวทีระดับโลกด้วยนะครับ
ในการชี้ทิศทางว่าโลกนั้นจะไปทางไหนต่อนับจากนี้ไป ค่ะ